เล่าแค่นี้ดีกว่าให้ภาพมันเล่าเรื่อง
ครับ ครับมีพระด้วย เมาครับ จากวัดอะไรนะครับ ผู้ดำแต้ นี่เมากันทั้งคู่เลยมา
ผมไม่ละรถน่ะไม่ไปดูผมเลย
ขับรถก็เมาด้วยเนี่ย ตายแล้วพา

ยังมีพระอีกรูปเนี่ยนั่งเมาอยู่ที่เบาะหลังด้วยนะฮะ
เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
กำลังขับรถโฆษณาอยู่ตามปกตินี่แหละ
โดยจะขับไปจอดตามสถานที่ต่างแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดู
ว่านี่นะมาโฆษณาสินค้าจริงในจุดที่ว่าจ้าง
แล้วก็ขณะมาจอดอยู่ที่หน้าซอยนิติรัฐ
รถเก๋งในคลิปเนี่ยถอยมาชนครับแล้วคนขับก็ไม่ยอมลงจากรถ
ก็เลยไปกระชากประตูให้เปิดออกไปเจอพระรูปหนึ่งเมาหนัก
เลยเป็นคนขับนะฮะแล้วก็เหมือนอย่างในคลิปคือ
พูดไม่รู้เรื่องนะครับเอาแต่ยกมือไหว้ขอโทษ

เนื่องจากต้องขับรถโฆษณาไปอีกหลายจุด
และอีกอย่างคือรถมันก็ไม่ได้เสียหายมาก
จึงไม่ได้เอาเรื่องพระเมารูปนั้น
ก็เลยขี่รถขับรถหนีไปเลยฮะ
แล้วก็บอกว่าอยู่วัดกะแตอยู่วัดกะแต
เขาบอกในมุกดาหารไม่มีนะวัดกะแตเนี่ย
แต่เขาเหลือไปมองทะเบียนรถเอาไว้
ว่ารถคันนี้เป็นทะเบียนจังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมคุณผู้ชมอยู่ขอนแก่นมีไหมวัดกระแตเนี่ย
บอกผมหน่อยผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ที่เขาเผยแพร่คลิปเนี่ยเขาบอกว่าหวังดีนะ
อยากให้สำนักงานพระพุทธศาสนา

เพราะว่าพระดื่มเหล้าแล้วเมาเมาแล้วก็ขับด้วย
ผิดทั้งวินัยสงฆ์และผิดทั้งกฎหมายนะครับ
จะได้จับศึกเพื่อไม่ให้สร้างความเสื่อเสีย
เสื่อมเสียแก่ศาสนาต่อไปนะครับ